ไปดูขอนแก่นหน่อยค่ะมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ทำให้สองวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะ
คนขับถูกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์คุณสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกือบสองร้อยทีเดียว แถมขับหนีด้วยค่ะ
พีคไปกว่านั้นค่ะคนขับเป็นพระค่ะโอ้โห
แอลกอฮอลก็เกินขับรถชนคนตายแล้วยังหนีด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ พระลูกวัดขับกระบะชนรถมอเตอร์ไซค์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตคือนางสาววิการดาเรสถานวัย สิบแปด ปี และนายธนากรพื้นแสนวัย สิบเก้า ปีค่ะ
พอก่อเหตุชนเขาเสร็จปุ๊บขับรถหนีไปเลยจนกระทั่งตำรวจต้องตามไปจับถึงกุฏิคุณ
เจ้าหน้าที่รีบตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ก่อนเลยนะคะเพราะปกติเวลามีอุบัติเหตุแบบนี้
เป็นมาตรการอยู่แล้วที่ต้องตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของคนขับ พระรูปนี้มีระดับแอลกอฮอล์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายกำหนดที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์พักกฎหมายไปก่อน เพราะว่ากฎของพระ
คุณดื่มเหล้าได้หรือเปล่า อืม ประเด็นเรื่องพระขับรถนี่ก็ยังมีปัญหากันอยู่เลยนะคะ ไม่ได้สิ อืม
แล้วมาเหตุนี้ทั้งดื่มเหล้าทั้งขับรถแถมชนคนตายแล้วหนีอีกไม่รู้จะเริ่มคดีไหนก่อนดีเลยอะค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรภูเวียงก็เลยรวบรวมสำนวนคดีส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดชุมแพนะคะ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวนายนพดลเนา นนทอง อดีตพระลูกวัด
ต้องเป็นอดีตแล้วล่ะเพราะคุณต้องโดนจับศึกแน่นอน
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมแพรวันพรุ่งนี้
แจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุราหรือของมืนเมาอย่างอื่น
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตายทรัพย์สินเสียหาย
หลบหนีจากที่เกิดเหตุโดยไม่รอแสดงตัวต่อเจ้าพนักงาน
ณสถานที่เกิดเหตุไม่ให้ความช่วยเหลือตามสมควร
พันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธไตรธรรมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรภูเวียงบอกว่า
สอบปากคำนายนพดลแล้วยอมรับสารภาพว่ามืนเมา
เพราะดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังหรือยาแผนโบราณยี่ห้อนึง
ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ขณะขับรถกลับวัด
จังหวะเกิดเหตุเนี่ยจะแซงรถคันที่อยู่ด้านหน้า
แต่รถเสียหลักเลยไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่สวนทางมา
ก็เลยเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองศพทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปดำเนินคดีกับร้านขายของชำ
จำหน่ายเครื่องดื่มหรือว่ายาแผนโบราณให้กับพระด้วยนะคะ

คุณขายทั้งนั้นที่ไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายอีกต่างหาก
โดนกันเป็นหางว่าวเลยอะค่ะ